แล้วก็มาทิ้งเอาไว้ที่ป่าริมถนนเรียบคลองชลประธาน
ทีนี้ต้องไปตรวจสอบว่าสาเหตุการถูกฆาตกรรมครั้งนี้

แล้วเรื่องนี้ทางรองพบตรจะลงพื้นที่
ไปตามความคืบหน้าด้วยตัวเองเลยนะคะ
ช่วงนี้เหตุผู้หญิงถูกฆ่าแล้วก็ฆ่าหมกศพอำพรางแบบนี้

เหตุนี้ก็เป็นเหตุใหญ่ที่พัทธลุงใช่ไหมฮะ

ก็ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้าน
ซึ่งบ้านที่ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไป
เป็นบ้านที่ผู้ตายอยู่กับแฟนนุ่ม
ผู้ตายก็คือนางสาวจิราพรเพชรรัฐอายุยี่สิบเก้าปี
ที่ถูกคนร้ายฆ่าห่อศพแล้วก็เอาไปทิ้งเอาไว้
ที่ป่าริมคลองชลประธานที่อำเภอเมืองพัทธลุง

บ้านเนี่ยเป็นบ้านลักษณะสองชั้น
อยู่ริมถนนเขาชัยสนจงเก
ในเขตเทศบาลตำบลเขาชัยสนที่จังหวัดพัทธลุงนะคะ
บ้านหลังนี้ห่างจากจุดที่พบศพเมื่อกี้

แล้วจุดนี้เนี่ยมีคนเห็นนางสาวจิราพรเป็นจุดสุดท้าย
ก่อนที่นางสาวจิราพรจะเสียชีวิต
เพราะว่าเอาจริงจากข้อมูลเนี่ยนะนักข่าวของเราเนี่ย
ไปคุยกับทางแม่ของนางสาวจิราพร

ทีนี้แม่บอกนะคะว่ามีคนโทรศัพท์เข้ามาหาแม่
ว่าลูกแม่เป็นหนี้หกหมื่นบาทแล้วก็ให้เอาตังค์มาจ่าย
ทีนี้ในสายบอกว่าให้โอนมาก่อนสามหมื่นละ
ให้เวลาสามวันหลังจากนั้นเขาก็วางสายไป
แม่พยายามหาเงินแล้วนะแล้วพยายามติดต่อกลับ
แต่แม่บอกว่าไม่มีเงินฐานะทางบ้านไม่ดี
เงินที่จะใช้ในชีวิตมีแค่หลักร้อยเอง

เงินที่ไหนมาหกหมื่นถึงแม้จะต่อรองเหลือสามหมื่น

แต่ทีนี้ก็มีสายจากลูกสาวโทรเข้ามาหาแม่นะครับ
บอกแม่หาเงินได้หรือยังด้วยน้ำเสียงที่หวาดกลัว
แต่แม่ก็บอกว่าขอเวลาอีกสักนิดนึงได้ไหม
ยังไม่มีเงินจริงขอเวลาหน่อย

กรกฎาไงโทรกลับไปหาลูกสาวนะติดต่อไม่ได้เลย
แล้วก็ออกตามหาที่บ้านแฟนนุ่มด้วยบ้านเพื่อนด้วย
ไม่เจอจนมารู้ว่าลูกเสียชีวิต
แล้วไปดูศพก็คือเป็นศพลูกจริง
ทีนี้ก็มีการพูดคุยกับคนระแวกนี้ด้วยนะคุณ
ระแวกนี้เขาให้ข้อมูลกับแม่ผู้ตายบอกว่า
โมงเย็นของวันศุกร์ที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
แม่ค้าขายน้ำอ้อยที่อยู่บ้านใกล้ตรงนี้

บอกว่ามีชายชะกันสองคนเนี่ย
มาพาตัวนางสาวจีราพรขึ้นรถกระบะสีขาว
คือลักษณะเหมือนการบังคับขึ้นรถ
แล้วก็ตัวแม่ค้าขายน้ำอ้อยเขาบอกว่า
โอ้โหมันต้องเกิดเรื่องไม่ดีแน่กับผู้หญิงคนนี้
แม่ค้าขายน้ำอ้อยก็เลยไปแจ้งเบาะแส
ให้กับนางเพ็ญแม่ผู้ตายได้ทราบ
แม่ผู้ตายก็เลยประติดประต่อเรื่องนี้
รวมกับเรื่องที่ลูกถามหาเงินหกหมื่นบาท
เพราะว่ามีคนทวงจะต้องใช้เขาแล้วอะไรอย่างนี้ฮะ
แล้วก็มีน้ำเสียงหวาดกลัวเมื่อกี้ที่เราเล่าให้ฟังไป
ประติดประต่อเรื่องราวแม่คิดว่าเป็นเรื่องของหนี้สิน

ใช่ทีนี้ทำยังไงนักข่าวของเราก็ต้องไปถาม
แม่ค้าขายน้ำอ้อยที่เขาเห็นเหตุการณ์นะคะ

ใช่แม่ค้าขายน้ำอ้อยนี่คนนี้เลย
เขายืนยันนะว่าตอนสี่โมงเย็นตอนนั้นน่ะขายของอยู่ที่ร้านนี่แหละ
จู่นายสมมาตรถามว่านายสมมาตรคือใคร

มีผู้ชายสองคนนะขับกระบะสีขาว
แล้วก็ฮิ้วปีกนางสาวจิราพรขึ้นรถไป
แล้วรถกระบะคันนั้นเกือบจะชนรถมอเตอร์ไซค์ของนายสมมาตร
แล้วทีนี้ค่ะด้วยความตกใจ
ก็เลยรีบขี่รถไปบอกนางเพล ที่บ้านว่ามันเป็นแบบนี้
ใช่เนี่ยนะฮะนายสมมาตรมาบอกอะไรอย่างนี้นะฮะ

บอกว่าเห็นเหตุการณ์อะไรต่างนานามันไม่น่าไว้ใจแล้ว
บอกแม่ค้าน้ำอ้อยแม่ค้าขายน้ำอ้อยก็ไปบอกแม่อีกทีนึง
ทีนี้ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงนะคะ
แล้วก็พร้อมด้วยชุดสืบสวนสพเมืองพัทธลุง

เขาต้องแบ่งกำลังลงพื้นที่
ไปหาพยานหลักฐานต่างเพิ่มเติม
แล้วก็ตรงนี้ค่ะตอนที่ขับเข้าไปตรงนี้เป็นทางเข้าก่อนถึงจุดที่ทิ้งศพนะคุณผู้ชม

ป้ายเขาเขียนเอาไว้บอกว่า
เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต ครับ
แล้วดูสิคะสองข้างทางมันก็เปลี่ยวอันนี้ป้ายที่บอก

เอาจริงถ้าเกิดว่าเป็นคนนอกพื้นที่นะ

ก็เลยคิดว่าคนที่ก่อเหตุเอาศพนางสาวจิราพรมาทิ้งตรงจุดนี้
ต้องเป็นคนที่เชี่ยวชาญเป็นคนที่ชำนาญพื้นที่
แล้วตำรวจก็กำลังไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดอยู่
ว่าคนร้ายน่าจะขับรถผ่านทางไหน
เขาไปเริ่มต้นตรวจตั้งแต่ตรงเส้นทางเขาชัยสนหานโพ

เชื่อมกับจุดที่พบศพตรงนี้ได้
แล้วก็ต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดด้วย
เวลาที่เขาจะดูเนี่ยเขาจะเล็งเป็นพิเศษเลยคุณผู้ชม
จะเลือกดูรถกระบะสีขาว
ขับขี่มาในช่วงสามสิบกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
เพราะว่ามันมีการยืนยันจากพยานด้วยนะคะ
แล้วก็คิดว่าคนร้ายน่าจะมีไม่น้อยกว่าสองคน
เพราะอย่างนายสมมาตรชาวบ้านที่เขาให้ข้อมูลก็คือ
มีผู้ชายสองคนมาฮิ้วปีกถูกไหมคะ
อันนี้คือเป็นข้อมูลที่ได้มา
ซึ่งเบื้องต้นเขาก็ให้น้ำหนักไปที่
เรื่องของความขัดแย้งเรื่องหนี้เกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่
ที่นางสาวจิราพรไปเล่นกับเท้าแชร์ผู้หญิงคนนึง

ใช่แล้วก็มีปัญหาขัดแย้งกันค่ะ

อันนี้เป็นประเด็นที่มันสอดคล้องกับแม่ของผู้ตายบอกด้วย
แต่ประเด็นอื่นความขัดแย้งเรื่องส่วนตัวอื่นเนี่ย

ทางพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ลงพื้นที่
ไปติดตามคดีนี้ด้วยตัวเองนะคะ
เพราะว่าคดีนี้ถือว่าเป็นคดีอุกชะกัน

ส่วนศพของนางสาวจิราพรก็ต้องตรวจหาเชื้อโควิดด้วย
จากการตรวจผลออกมาแล้วนะคะไม่พบเชื้อโควิด
แล้วก็ส่งศพไปที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยสงขานครินหัดใหญ่
ตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อเอามาเป็นหลักฐานประกอบสำนวนคดีนะคะ
คดีนี้มีความคืบหน้าล่าสุดที่น่าสนใจมากนะครับ
เพราะเกี่ยวกับเรื่องของรถกระบะนะครับ
แล้วก็ที่พยานบอกว่ามีรถกระบะและมีชายสองคนเนี่ย
ฮิ้วปีกนางสาวจีราพรขึ้นรถ
จากบ้านของเธอที่ตำบลเขาชายสน
ปรากฏว่าล่าสุดมีรายงานออกมานะคุณฮะ
นี่ไงคือเนี่ยค่ะไปตรวจสอบดูจากกล้องวงจรปิด

ไปเจอกระบะคันนี้เป็นกระบะต้องสงสัยนะคะ

อันนี้เหมือนกับที่พยานให้การเอาไว้เลย
ก็คือพื้นที่ตรงนี้บ้านที่ฮิ้วปีกของผู้ตายขึ้นรถ
แสดงว่าไม่ได้ขับออกนอกพื้นที่หรือหนีไปไหนนะ

แต่นี่ต้องบอกว่าเป็นรถต้องสงสัย ค่ะ

ตำรวจเอากำลังเข้าไปค้นบ้านเป้าหมาย
บ้านเป้าหมายเนี่ยคุณผู้ชมอยู่ที่หมู่หกตำบลนาโหนด

ก็คาดว่าบ้านหลังนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะ
น่าจะเป็นบ้านของกลุ่มผู้ต้องสงสัย
ก็ไปค้นเนี่ยเจอหลักฐานต่าง
เจอหลักฐานบางอย่างตำรวจยังไม่เปิดเผยออกมาว่าเจออะไรบ้างนะ
เท่ากับตอนนี้ความคืบหน้าคดีก็มี

กับสองเรื่องของรถกระบะต้องสงสัย
คันเมื่อกี้ซึ่งตำรวจกำลังเร่งติดตามเจ้าของรถคันดังกล่าวอยู่ด้วย

ในการอุ้มนางสาวจิราพรขึ้นรถไป
แล้วก็หลังจากนั้นไปไหนต่ออะไรเนี่ยนะฮะ
นี่เป็นความคืบหน้าคดีอุกอาจที่เกิดขึ้นที่พัทธลุง
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่า
คดีฆ่าผู้หญิงตอนนี้มันเกิดขึ้นหลายพื้นที่